อีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุก็ความมักง่ายนั่นแหละ
ประมาทเลินเล่อก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้ครับ ชนกันกลางถนนแบบนี้ครับ

แต่ก็อยากจะให้ระมัดระวังกันด้วยนะบางทีรถเล็กก็ เขาอาจจะคิดว่าโอเคไปได้ไปได้แต่บางครั้งบางครามันไปไม่ได้หรอกครับ
ไปเจอกับรถที่เป็นรถใหญ่กว่าแบบนี้

อันนี้ผมให้ความเป็นธรรมกับทั้งคู่นะ
เพราะลักษณะในการเลี้ยวเนี่ยมันมันผิดธรรมชาติด้วยกันทั้งคู่
ยังไงซะก็ภาพจากกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวจะใช้เป็นหลักฐานต่อไปในการที่จะพูดคุยเพื่อเจรจากลายเกลี่ยความกันนะครับ
ค่ะก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ทุกวีทุกวันนะคุณผู้ชม

ก็เพราะว่าด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ